ท่านผู้ชมครับเราตามให้ต่อนะฮะเรื่องของหญิงสาวคนหนึ่งที่มหาสรคามนะครับ
คือญาติพี่น้องบอกโอ้โหเหมือนกับผีเข้าทั้งวันทั้งคืน ค่ะ
คนที่บ้านแทบไม่เป็นอันกินอันนอนไม่ต้องทำอะไรกันเลย
ต้องคอยมาช่วยเหลือกันทั้งวันทั้งคืน
เขาเลยอยากให้หมอปลาเนี่ยไปช่วยดูให้หน่อย
หาพระมาก็หลายวัด ไปหามาก็หลายที่ใครที่จะพอช่วยได้ก็ไม่หายฮะ
นี่กลางคืนค่ะกลางวันก็เป็นกลางคืนก็เป็นเป็นเป็นหายหายใช่
นี่วันนี้หมอปลาไปแล้วนะครับแต่ก่อนที่หมอปลาจะไปถึงเนี่ย
ติไปถึงก่อน ซึ่งติเมื่อวานก็ไป วันนี้ไปอีก ไปถึงไปเจอเนี่ย
นี่พี่นกนะอายุสี่สิบห้าปี ชาวบ้านตำบลหวายอำเภอวาปีปทุมนะฮะ
ที่มหาสรคาม นี่ท่านผู้ชมดูหน้าผากของพี่นกตรงนี้นะ
ปูดขึ้นมาเนี่ยค่ะติมาถึงญาติญาติบอก
นี่ติผีเข้าเขาอีกแล้วนะ อุ้ยนี่ดูปูดมากเลยนะ
นี่แหละผีเข้าคุณเขียนมาสอนกำลังถูกผีเข้า
หน้าผากนูนปากบวมหน้าตาเคร่งเครียด ไม่พูดไม่คุยกับใคร
ใช้เสียงแบบเหมือนกับขู่ในลำคออ่านี่ฮะ
ญาติบอกเห็นจะไม่ได้การต้องเอาพระเครื่องเนี่ยมาแขวนให้
นี่ ไม่ยอมนะฮะ พยายามจะเอาพระเนี่ยมาคล้องคอไล่ผีไม่ยอมฮะ
แถมยังบอกว่าผีที่มาเข้าเนี่ยนี่คือวิญญาณของทวดนะ

ไม่ต้องกลัว เฉพาะพระอะไรอะรุ่นอะไรพระ ไลไลแอนอยู่ไม่ใช่ไม่
ไม่ใช่ผัวนี่ ให้อยู่ให้เดินเดินไปใส่ให้ใส่ให้

มาจับใส่ เดี๋ยวมาใส่เดี๋ยว จับใส่ บอกว่าเป็นใครมาจากไหน เออลองลองไหมลองไหมลูกเออลองไหมอ่าว่า อะไรอะ เออเอาเลย เอาเลยลองใส่ดู เออ เอาเอา ท้าวเวสสุวรรณ เอานี้ไหม ชอบ พยานด้วยกัน

คือญาติญาติเขายืนยันว่าไม่ได้แกล้งทำนะฮะ
ไม่ได้ว่านัดแนะกันนะว่าให้เกิดอาการตอนติมาถึงแล้วเดี๋ยวแม่
หมอปลามาจะได้บอกว่าผีเข้าจริงไม่ได้แกล้งไม่ได้นัดแนะอะไรกันจริง
สักพักนึงอยู่ดีนี่ พี่นกนอน นอนเหมือนคนอาการอ่อนเพลีย
ญาติบอกว่าคาดว่าผีจะออกจากร่างแล้ว นอนหลับนะฮะสุดท้ายเนี่ย นอนไปนอนมา
หมอปลามาครับท่านผู้ชมครับหมอปลามือปราบสัมภเวษีเดินทางมาถึงที่บ้าน
บ้านหนองคลองใหม่ที่มหาสรคาม นี่ ตามคำเรียกร้องของญาติญาติของพี่นกเขา
บอกให้มาช่วยไล่ผีที่เข้าสิงทั้งวันทั้งคืนให้หน่อย มาไม่เป็นเวลาเวลาเลย
ผีตัวนี้ นี่คุณน้ำฟ้าภรรยาหมอปลาก็มาด้วย มาถึงก็เลยจับ
หายใจไม่ค่อยออก อาการมันร้อนรุ่ม หมอปลาก็ลองจับที่มือดู
พอจับมือพี่นกดูหมอปลาบอก สัมผัสอะไรไม่ได้เลย

คาดว่าพี่นกแกจะป่วยหรือเปล่า

พาไปรักษาให้ถูกวิธีจะดีกว่า
ถ้าเขามีผีอยู่ในตัวเขาชักดิ้นชักงอแล้ว
และที่เขาเป็นอาการที่เมื่อกี้นี้
คือบางครั้งมันเป็นแบบนี้
พอเราหายใจไม่ออกเหนื่อยเนี่ยแน่นหน้าอกเนี่ย
มันก็จะพยายามดิ้นอะพยายามดิ้นให้กูหายใจออกแล้วมันแล้วมันสบายใจขึ้น
พอมีอาการกรีดมีอาการร้องเนี่ย
มันก็ทำให้ร่างของคนนั้นมันดีขึ้นพี่
ผมไม่เจอตรงนี้ไงแต่ตอนนี้เจอไข้มากเลย เป็นห่วงไข้ เมื่อกี้นี้ทำไมเขาถึงได้เป็นอาการอย่างอย่างที่ บางทีอะเขาจินตนาการด้วยพี่เราต้องเข้าใจว่า การจินตนาการเนี่ยมันคือสำคัญหลักบางทีเราเหนื่อยเราเห็น
ผัวเห็นลูกทำมาหากินแต่เราทำไม่ได้อะ มันก็เลยเครียด มันมีผลอยู่แล้วพี่ นี่ฮะญาติญาติก็ยังแบบแม่แล้วทำไมเขาเป็นอย่างนี้ใช่ไหม หมอปลาก็เลย
ลองให้ป้ารัตนานะฮะป้ารัตนาที่อยู่กับหมอปลาเนี่ย
ซึ่งป้ารัตนาอย่างที่ทราบนะครับ
รัตนาแกเป็นอดีตพยาบาลนะฮะ

ลองช่วยจับเนื้อจับตัวพี่นกเขาดูหน่อย

ป้ารัฐนาบอกว่าเออตัวร้อนจริง

ต้องพาไปหาหมอที่โรงพยาบาลจะดีกว่า
ป้าเขาเขาเขาเขามีไข้ไหมเนี่ย มีต้องมีแน่เลย ร้อนนั่นแล้วก็นั่นจัดเลย ก็ต้องรักษาเรียกหมอมาตรวจ ร้อน แล้วทำไงป้าแบบเนี้ย ป้าตรวจเบื้อง
ต้นก่อนได้ไหมอะ หมอเขาบอกว่าจะตรวจเป็นคนแรกเลยนะถ้าดูคนเป็นไม่เป็นแล้วให้ยาอะไรอย่างเงี้ย
ชีพจรดีไหมป้าป้าจับมา เขาก็เต้นดีนะ
เป็นยังไงบ้าง ตัวร้อนมากป่ะนะ ร้อนไปทั่วนะ ป้าแบบนี้เบื้องต้นต้องรักษายังไงครับให้

ก็ให้หมอตรวจดูอาการนะ
เป็นมากเป็นน้อยขนาดไหนนะ
ฟังหมอนะต้องฟังหมอ

นี่ป้ารัตนาเขาเป็นอดีตพยาบาลนะ
เวลาดูแลคนไข้เช็ดเนื้อเช็ดตัวซุ่มเสียงด้วยความเป็นห่วง
เห็นไหมทุกผู้ชมครับหมอปลาเนี่ย
บอกว่าเอาเพื่อความสบายใจของญาติญาติกันแล้วกัน นะ
สัมผัสที่ตัวพี่นกแล้วไม่มีวิญญาณอะไรเลยนะ

มีสัมผัสวิญญาณอะไรได้หรือเปล่านะฮะ
สามีของพี่นกก็พาไปเดินสำรวจ

ไปห้องโถงก่อนห้องโถงในบ้าน

จุดแรกห้องโถงก็ไม่ได้สัมผัสถึงอะไรเลยนะ
หาวน้ำตาไหลผอืดผอม
อาเจียนอะไรไม่มีเลยนะฮะ

ไม่สามารถสัมผัสอะไรได้เช่นกัน
นะ นี่ฮะ อันนี้คือจุดที่ ห้องโถง
ก็สำรวจรอบบ้านแล้วค่ะเดินเข้าไปแต่ละจุดแต่ละจุดแต่ละห้อง

หมอปลายืนยันว่าไม่มีผีไม่มีวิญญาณไม่มีสัมภเวสีในบ้านหลังนี้เลยนะครับ
ดูแล้วพี่นกแกคือป่วยอะป่วยนะ
อย่างเช่นเคยถูกตามใจมาตั้งแต่เด็กหรือเปล่า
หรือสามีไปขัดใจอะไรหรือเปล่า
แกก็เลยแบบอาจจะมีวิธีการเรียกร้องด้วยลักษณะแบบนี้

ซึ่งสามีก็ยอมรับว่าพี่นกเป็นลูกสาวคนเล็ก

ทุกครั้งเวลาที่ออกไปทำงานนานแล้วปล่อยให้อยู่บ้านคนเดียวเนี่ย

ฉุนเฉียวไม่พอใจหนักก็เนี่ยฮะเหมือนถูกผีเข้า
หมอปลาบอกว่าถ้าเกิดว่าอยากให้อาการดีขึ้นเนี่ย
ดูอาการก่อนก็ได้แล้วหลังจากนั้นค่อยไปหาหมอก็ได้
ซึ่งเคสนี้นอกจากตัวป้าไม่มีผีแล้ว

ก็ปกติทีนี้ผมบอกแล้วว่า

อย่าเพิ่งไปหาเลยพวกหมอธรรมหมอผี

อย่างวันนี้คือร่างกายแกไม่ค่อยแข็งแรงอยู่แล้ว
น้ำหนักแกเยอะเนี่ยแกก็เป็นโรคพวก พวกเข่าเสื่อม

หลังจากเจอหมอปลาแล้วเป็นยังไงนะครับ
ดูท่าทางแกดีขึ้นนะ

ดูยิ้มเลยเห็นไหม อ่าสีหน้ายิ้มแย้มดูผ่อนคลาย ยิ้มแย้มใช่
ยังบอกว่าเอออยากจะไปอยู่กับหมอปลาอยู่เหมือนกันนะ

แต่แกก็ยืนยันว่าไอ้อาการที่เหมือนกับผีเข้าที่เกิดขึ้นเนี่ย
ไม่รู้ตัวจริงนะไม่ได้แกล้งแล้วก็ไม่ได้เครียดด้วย

แต่ว่าถ้าไปเห็นพวกคนตายหรือว่าไปเห็น เวลาไปเห็น เลือดเห็นอย่าง
ดูไม่ได้ จะช็อกเลยจะเป็นลมเลย

กว่าเก่าอยู่ แล้วจะเป็นอีกไหมเนี่ย
บ่เป็นดอกสิไปอยู่กับหมอปลา
ก็เดี๋ยวถ้าพร้อมเมื่อไหร่ก็ไปหาหมอปลาได้เลยนะฮะ
นี่ชาวบ้านเขารู้ข่าวนะคุณเขียนมาสอนว่าหมอปลามา
มาหากันเต็มเลย ไม่ได้ถูกผีเข้านะ แต่บอกหมอปลาไหนก็มาทั้งที
ช่วยเป็นสื่อกลางให้หน่อยเถอะ เห็นติของไทยรัฐก็มาด้วย
คุณติก็มาคือถนนที่หมู่บ้านเนี่ยโอ้โห
มันยังกระดวงจันทร์ ผิวมันอย่างนี้เห็นไหม
หมอปลาก็เลยไปดูให้ติก็ไปด้วยเห็นไหมฮะ
ฝากพี่ที่เกี่ยวข้องด้วยกันแล้วกันนะครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ชาวบ้านหนองคลองใหม่หมู่สิบเจ็ดตำบลหวายอำเภอวาปีปฐุมจังหวัดมหาสรคาม
ฝากให้ทางสื่อมวลชนแล้วก็หมอปลาไหนก็มาทั้งทีช่วยเป็นกระบอกเสียงให้หน่อย
ผิวถนนในหมู่บ้านเนี่ยมันชำรุดเหมือนกับผิวดวงจันทร์เลย
เดินทางกันลำบากเหลือเกิน ค่ะอุ้ยแต่เป็นหลุมเป็นบ่อเยอะมากจริงๆอะ
อย่างนี้คงไม่ใช่ผีเข้า แต่มันเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้
หน้าฝนด้วยไงช่วงนี้ชาวบ้านก็เลยลำบากไปกันใหญ่เลย ฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปดูให้หน่อยนะคะ
หรือว่าถ้าเกิดเออมันมันจะช้าหรือมีเหตุผลอะไรยังไงก็ไปบอกชาวบ้านเขา ใช่
ว่ารอกำลังรออะไรอยู่ขั้นตอนแบบไหนอะไรยังไง เข้าใจ